เดี๋ยวพาไปหาอะไรอร่อยทานกันก่อน
ใครที่เป็นคนชอบทานขนม
ดิฉันว่าจะต้องชอบทานเหมือนดิฉันแน่นอน

มันมันกรุบมันหนึบมันแบบ

จะพาไปทานขนมบ้าบินร้านนี้

อยู่ที่อำเภอกเกาะยาวจังหวัดพังงา

เขาบอกว่าขนมบ้าบินของร้านนี้
มันจะนี่คุณดูนะกรอบนอกนุ่มในรสชาติเขาเนี่ยจะหวานมันกำลังดี
พอเวลาทานเข้าไปเนี่ยมันเคี้ยวเข้าไปเราจะได้ความกรุบของมะพร้าว
แล้วก็จะได้กลิ่นหอมของมะพร้าวเนี่ยขึ้นจมูกเลยค่ะคุณ
นี่มันบ้าบินหรือว่าเป็นวาซาบิเนี่ยขึ้นจมูกขนาดนี้
กลิ่นมะพร้าวไงคุณเคยทานไหมกลิ่นมะพร้าวน้ำหอมอะบักพร้าวน้ำหอมเลย
หอมขึ้นจมูกนะคะแล้วก็การันตีความอร่อยด้วยร้านนี้
คือเขาเปิดขายมานานแล้วสิบเก้าปีได้แล้วค่ะขึ้นชื่อเลยว่าเป็นขนมบ้าบินที่อร่อยที่สุด
ประจำเกาะยาวเลยนะคะเท่านั้นยังไม่พอเขาบอกว่าอร่อยถึงขั้นที่ว่าวันหนึ่งเนี่ยขายได้เท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่ สองถึงสามพันชิ้นอะ จริงๆคุณไม่ธรรมดานะคะขายดีมากๆเลย
คุณมณฑิราดำนาดีหรือว่าคุณจ๊ะรี่เล่าให้ฟังถึงเคล็ดลับความอร่อยของขนมบ้าบินบอกว่า
สูตรขนมบ้าบินที่ร้านเนี่ยนะเป็นสูตรที่สืบทอดมาจากรุ่นคุณแม่อีกทีนึง
โดยขนมบ้าบินของพี่จารี่เนี่ยเขาจะใช้ส่วนผสมที่แบบคุณภาพดีทั้งนั้นเลย
ตั้งแต่มะพร้าวด้วยนะคะแป้งน้ำตาลกะทิแล้วก็มีขั้นตอนการทำที่เป็นสูตรเฉพาะ
ก็เลยทำให้มันไม่แข็งหรือว่ามันไม่เหลวจนเกินไปคุณเคยทานขนมบ้าบินที่มันแบบแข็งไหม
เคยครับ ไม่อร่อย เออมันก็จะแบบ ไม่อร่อยแข็งแข็งด้านๆใช่ไหม
บางทีนิ่มเกินไปมันก็เหมือนบ้าบินนะเนาะ
บ้าบินมันต้องมีความเหนียวหนึบกรอบนอกนุ่มในนิดหนึ่งนะคะ
ก็เลยทำให้เป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้าเป็นที่เก่าขานถึงความอร่อยมาแบบนี้
การันตีความอร่อยถึงขั้นที่ว่าใครไปเกาะยาวแล้วเนี่ย
จะต้องฝากกันซื้อขนมบ้าบินของพี่จะรี่กลับมานะไม่อย่างนั้นถือว่าไปไม่ถึงเกาะยาว
นี่ขายดิบขายดีมากปัจจุบันนะคะขนมบ้าบินมะพร้าวอ่อนพี่จารีเนี่ย
ขายได้อย่างที่บอกเนี่ย สองถึงสามพัน ชิ้นเลยนะแล้วก็จะขายได้มากมากขึ้นเรื่อยๆด้วย
ถ้าเกิดว่าช่วงที่เป็นเทศกาลหรือนักท่องเที่ยวเยอะอะไรแบบนี้แต่บอกเลยว่า
ขายได้เยอะขนาดนี้ก็ยังไม่ได้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า
จริงเดือนเดือนนึงเนี่ยนะรายได้จากการขายเนี่ยเดือนละเป็นแสนค่ะคุณ
นี่ไม่ได้มาโม้ให้ฟังเล่นนะคะเขาขายได้ขนาดนี้จริงขายดีจริง
ราคาขายก็ไม่ได้แพงชิ้นละสามบาทอะ
ซื้อใส่ถุงสิบแปดชิ้นถุงละห้าสิบบาทอืม
กินกันได้ สามสี่ คนอะ สิบแปด ชิ้นนะคุณ
ใครอยากจะไปลองลิ้มชิมรสของขนมบ้าบินอร่อยสูตรเด็ดระดับตำนานแบบนี้นะคะ
แวะไปที่เกาะยาวแล้วอย่าลืมไปซื้อนะร้านขนมบ้าบินจ๊ะรี่นะคะ
ของพี่จ๊ะรี่เนี่ยอยู่ที่จังหวัดพังงาบนเกาะยาวเลย
บอกเลยว่าใครมาพังงาแล้วไม่แวะซื้ออยู่ที่อำเภอกเกาะยาวนี้
ถือว่าพลาดมากเลยค่ะคุณ
ต้องไปแล้วต้องไปแล้วแบบนี้ที่พังงา

ร้านนี้มีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่ได้ฉันเห็นคือเขาจะมีเหมือนตัวครอบที่จะทำให้บ้าบินแต่ละชิ้นเท่ากัน

ขนาดเท่ากัน เนี่ยใส่ใจรายละเอียดขนาดนั้นเลยนะแต่ต้องไปลองดูว่า
กรอบนอกนุ่มในมะพร้าวหนุบมันจะเป็นยังไง
มันจะแบบข้างในมันจะนุ่มเหนียวนุ่ม
ถ้ามีโอกาสนะไปที่จังหวัดพังงาก็ลองไปแวะซื้อแวะทานกันนะครับ